หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่าแป้งฝุ่นที่เราใช้ทาตัวทุกวันนั้น
จะทำให้เราป่วยเป็นโรคมะเร็งได้
ก่อนหน้านี้เคยมีคำเตือนเรื่องนี้กันมาบ้างแล้ว
แต่ว่าคดีที่เกิดในสหรัฐก็จะเป็นสิ่งตอกย้ำนะครับว่า

ชนะคดีจากการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
จากการเป็นมะเร็งรังไข่หลังใช้แป้งสองชนิดนี้
มานาน สามสิบห้า ปี ติดตามจากรายงานครับ
สารในรัฐมิสซูรีของสหรัฐ
จ่ายเงินชดเชย เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท
ให้กับครอบครัวของนางแจ๊กกะลีนฟ็อกซ์
ผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่รังไข่
ซึ่งสาเหตุเกี่ยวเนื่องกับการใช้แป้งฝุ่น
อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานหลายสิบปี

ผู้เสียชีวิตได้ใช้แป้งฝุ่นสองยี่ห้อนี้
ต่อเนื่องเป็นเวลานานถึง สามสิบห้า ปี
ก่อนที่จะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งรังไข่เมื่อสามปีก่อน
กระทั่งเธอมาเสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ขณะมีอายุได้หกสิบสองปี
ไม่ขึ้นคำเตือนใดเกี่ยวกับความเสี่ยง

เป็นเวลานานกว่า สี่สิบ ปีที่ผลิตออกมาวางขาย
ที่ผ่านมามีผู้ฟ้องร้องบริษัทผู้ผลิตแป้งรายนี้
ที่ผ่านมามีการเตือนอย่างกว้างขวางในแวดวงสาธารณสุข
เกี่ยวกับการใช้แป้งฝุ่นโรยตัวหรือทาหน้า
ว่ามีส่วนผสมของทาวค่ำที่เป็นสารก่อมะเร็ง
โดยทนายความของครอบครัวนางแจ๊กเกอรีนฟ็อกซ์ระบุว่า
บริษัทรู้ตั้งแต่ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วว่าทัลคัม
ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
แต่กลับเพิกเฉยต่อเรื่องนี้
ทางบริษัทผิดหวังกับคำตัดสินของศาล
เนื่องจากทางบริษัทเห็นว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า
เรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภค
โดยยืนยันถึงผลงานวิจัยที่มีมานานแล้ว
เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์
ที่มีทาวค่ำเป็นส่วนประกอบ
ประกาศเรียกคืนผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตของบริษัท
ที่ผลิตในประเทศเนเทอร์แลนด์และวางขายใน ห้าสิบห้า ประเทศ

มีผู้บริโภคคนหนึ่งในเยอรมนี

ทำให้ต้องมีการเรียกคืนผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลต
ที่ระบุข้อความว่าควรรับประทานก่อนวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพัน
ถึงวันที่ แปด มกราคม ปี สองพัน
โดยผลิตภัณฑ์ที่ถูกเรียกคืนในครั้งนี้เป็นช็อกโกแลตที่ผลิตจากโรงงานในเนเธอร์แลนด์เท่านั้น
ซึ่งส่งขายในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ โดยไม่ครอบคลุมถึงผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา
เพ็ญโสภาสุคนธรักษ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน